ค่ะ คือเรียกว่าเป็นแบบช่างภาพ

คนหนึ่งตามใจพี่จอร์ดเนี่ยจะเป็นแนวของพี่ป๊อก

คือเซ็กซี่ทั้งสองทั้งสองท่านค่ะ

วางเป็นธีมไว้ยังไงคะของพี่จอร์จกับของพี่
ไม่บอกเดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ

ทพหมดอืม เยอะไหมพี่ ใช่
เอามาเยอะมากน้อยแค่ไหนไม่ไม่เยอะมากค่ะ พอพอประมาณหนูใช้เวลาถ่ายแค่ประมาณแบบสามชั่วโมงก็เสร็จ
เตรียมชุดไว้กี่ชุดกี้อะจริงๆ ตอนในตอนที่ถ่าย ชุดที่ชุดที่จะใช้ถ่ายพรีเวดดิ้ง ก็
ก็มีชุดแถลงข่าวอันหนึ่งใช่ไหมคะชุดในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จะออกทำออกมาเป็น photobook ไหม ไม่ไม่ไม่
ไม่มีโฟโต้บุ๊คค่ะแค่วางจัดในงานเฉยค่ะ
ของทั้งทางพี่ใหญ่แล้วก็ทั้งพี่จอร์ดด้วยเพราะว่าเราชอบงานของ
เรากับป๊อกมันต่างกันเยอะไหม คือที่จริงอะ

เลยเอาเป็นสองสไตล์ หรือว่าแบบเถียงกันไม่ลงตัวก็เลยเอาแบบสองแบบ ไม่คืออย่างใน
แนวของพี่ป๊อกเนี่ยกี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนั้น
ก็เลยเราก็ไปลองดู
และในแนวของกี้พี่ป๊อกก็ไม่เคยทำแบบนั้นเหมือนกัน
ก็เลยนี่แหละค่ะสลับกัน

ค่ะว่าจะเอาแบบประมาณไหน ซึ่งเป็นแบบที่เราไม่เคยถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีเก็บเอาไว้

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือเตรียมงานไปถึงไหนแล้วอะพี่

ใช่
อะไรนะคะ เพิ่งคือด้วยความ
คือการ์ดเนี่ยมันมาแล้วเราต้องเอามาใส่ซองอีกทีนึง
ก็ตอนนี้ที่บ้านพี่ป๊อกตอนนี้ก็เป็นโรงงานอยู่ค่ะ
เพราะว่ามีกันอยู่คนงานอยู่แค่สองคนค่ะก็คือป๊อกกับมากกี้ก็นั่งใส่ซอง
ตอนนี้เวลาแบบเพื่อนมาบ้านเราก็จะแอบให้ช่วยกันว่า
ตอนนี้ก็เพิ่งใส่ซองเสร็จแล้วก็เริ่มแจกแล้วค่ะ
มันก็

ไม่มีค่ะเราก็เอาเท่าที่ได้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ต้องคิดมาก
ค่ะป้าตือช่วยค่ะ ก็ป้าบอกไม่ต้องเป็นห่วงละอ่าไม่ต้องเป็นห่วงนะป้าโอเค
งั้นหนูไม่ห่วงอะไรเลย ฟังแล้วค่ะ ล่าสุดมีข่าวว่าแหวนเพชรห้าพันล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่พี่ป๊อกเอามาตอบกลับมา ว่าไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ
จริงทุกสำนักข่าวก็ค่อนข้างเขียนอย่างชัดเจน

ก็เป็นงานอีเวนต์ ที่เรา
เป็นงานแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรเอ่อเหมือน
นางแบบทุกคนนะคะแต่ของกี้ก็คือกับพี่ป๊อก

ซึ่งของทั้งหมดไม่ใช่ของกี้ค่ะ
แล้วก็ของทั้งหมดไม่ใช่ของพี่ป๊อกค่ะ

อันนี้พี่ป๊อกเขาค่อนข้างซีเรียสถึงขั้นต้องแบบเออออกมาตอบโต้

มันมันก็มีกระแสทางด้านลบ
เยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้แหละค่ะ

กี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรอย่างนี้

ก็รู้ไปคนที่อ่านไม่ถึง
ก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอะไร

เขาจะแบบว่าเขาค่อนข้างแบบเซ็นสิทีฟ
ใช่เขาก็เลยแบบอยากจะบอกว่า

ไม่ไม่เป็นทางด้านนี้

นางก็ happy แล้ว พี่ป๊อปก็ซื้อให้โอเค
ไม่เอา มีมีสะกิดไหมแบบเออสักวงไหมล่ะ

ตามความเหมาะสมดีกว่าค่ะ